ของสถานการณ์โควิด สิบเก้า หลายๆจังหวัดยังคงวิกฤตอยู่
ใกล้กรุงเทพมหานครก็คือสมุทรสาคร
เอาเป็นว่าโควิดก็ระบาดเนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เจอผู้ติดเชื้อนับวันละพันคน
เมื่อคืนที่ผ่านมาก็ยังเกิดเหตุการณ์อีกคุณผู้ชมค่ะ
เป็นไฟไหม้ใหญ่ที่เกิดขึ้นในตลาดน้ำบ้านแพ้วร้อยปี

คุณผู้ชมนี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ค่ะ
เป็นเหตุไฟไหม้ตลาดร้อยปี
อยู่ริมคลองดำเนินสะดวกในอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงสองทุ่มคืนที่ผ่านมา
บ้านเรือนในตลาดส่วนใหญ่มีลักษณะเป็นห้องแถว
ชั้นเดียวปลูกติดติดกัน
เจ้าหน้าที่ต้องระดมรถน้ำดับเพลิงกว่าสามสิบคัน

ที่นำทั้งเครื่องสูบน้ำเครื่องฉีดพ่นน้ำในสวน

มาช่วยกันฉีดน้ำเข้าไปในกลองเพลิงนะคะ
เพื่อจะให้เพลิงอยู่ในวงจำกัด

ไม่ให้ลุกลามไปบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ใกล้เคียง
รวมถึงโรงพักบ้านแพ้วด้วย

ซึ่งก็อยู่ห่างออกไปไม่ถึงสามร้อยเมตร
ดูสิไฟห่มลุกไหม้ขนาดนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาสองชั่วโมงควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะคะ
แต่ก็ต้องฉีดน้ำหล่อเลี้ยงต่อไปเรื่อย

สำหรับความเสียหายจากการสำรวจเบื้องต้น
มีร้านค้าที่ปลูกสร้างด้วยไม้เนี่ย
ติดริมน้ำเนี่ยประมาณยี่สิบหลัง
หลังนี้ถูกไฟไหม้เสียหายเกือบหมดนะคะ
เหลือแต่ส่วนที่ปลูกสร้างเป็นคอนกรีต
หรือโครงสร้างเหล็กที่ยังคงหลงเหลืออยู่บ้าง
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านไม้อะนะคะ ครับ

คือที่ผ่านมาเนี่ยทางอำเภอเปิดหอประชุมของอำเภอค่ะ
ให้ผู้ประสบภัยเข้าไปพักอาศัยเป็นการชั่วคราว

จะไปตรวจสอบความเสียหายที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
คาดว่าสาเหตุเพลิงไหม้มาจากสายไฟฟ้าริมคลอง

บริเวณกลางตลาดเกิดช็อตขึ้นมา
แล้วเกิดสะเก็ดไฟไปตกใส่บ้านเรือนประชาชนที่มีโครงสร้างเป็นไม้อะ
เท่านั้นแหละค่ะก็เลยเกิดเพลิงไหม้ลุกลามรวดเร็วอย่างที่เห็น

นายวิรสักวิจิตแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
โพสต์เฟซบุ๊กรายงานสถานการณ์ไฟที่เกิดขึ้น

ขอบคุณค่ะท่านขอบคุณแล้วก็ชื่นชมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
โดยเฉพาะประชาชนชาวเรือบ้านแพ้ว
ที่มาช่วยกันสูบน้ำดับไฟด้วยความเสียสละส่วนตัว
ถือเป็นกำลังหลักอย่างแท้จริง
ผู้ว่าปูนะคะโพสต์ทิ้งท้ายไว้ด้วยว่า
ในความมืดยังคงเห็นแสงสว่าง
เปลวเพลิงยังเห็นความร่วมมือความเสียสละที่สวยงาม
บนวิกฤตยังมีโอกาส
วงเล็บที่อาจจะดูริบหรี่อยู่เสมอ
ให้กำลังใจนะคะชาวสมุทรสาครนะคะ ครับ
ช่วงนี้เราก็เจออะไรกันหนักกันแทบทุกวันนะ